ต้องฟังความทั้งสองฝ่าย
หลังมีการแชร์ภาพที่เป็นภาพอาหารกลางวัน

ของเด็กเขาจะมีจานและเป็นถาดหลุม

แน่ มีขนมสามชิ้นเออแตงกวาหนึ่งชิ้น
ผมถามเขาบอกว่ามันคือไข่ลูกเขย
ไข่ลูกเขย มันคือไข่ลูกเขยแต่ว่าถ้าไข่ลูกเขยทั่วไปอะ
ไข่ต้มมันต้องเอาไปทอดก่อนนะ
แต่นั่นก็ดูเหมือนไม่ได้ทอดเลย

แต่อะไรใด แล้ว เออ ถูก โภชนาการไหม ไม่รู้
นั่นคือคำถามของพี่เบิร์ตแล้วก็คงเป็นคำถามของผู้ปกครอง
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของปริมาณรวมไปถึงคุณภาพของอาหารนะคะ
ก็ได้รับเสียงวิพากษ์วิจารณ์หลังมีผู้ปกครองคนหนึ่งบอกทนไม่ไหว
ต้องเอาภาพอาหารกลางวันของลูกที่อยู่ในถาดหลุมแบบนี้
ไปโพสต์ลงทางโซเชียลค่ะ
แล้วก็บอกว่าเป็นโรงเรียนแห่งหนึ่ง
ที่อำเภอโชคชัยนครราชศรีมานะคะ
ทีนี้ผู้ปกครองก็ตั้งคำถามกันไปถึงงบประมาณอาหารกลางวัน
มันดูสวนทางกับคุณภาพและปริมาณที่เด็กควรจะได้รับ
ทีมข่าวของเราไม่รอช้าลงพื้นที่ไปที่โรงเรียนแห่งนี้นะคะ
ไปกันที่นี่แล้วก็ปรากฏว่าไปเจอว่าโรงเรียนปิด
เขาบอกว่าปิดเป็นกรณีพิเศษเนื่องจากว่าต้องใช้เป็นสถานที่จัดสอบ
ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาปฐมศึกษานครราชสีมาเขตสองค่ะ
พอลงพื้นที่แต่ว่าทีมงานของเราเนี่ยได้พบเจอเจอมีโอกาสได้พูดคุยกับน้องนักเรียนคนหนึ่ง
นักเรียนชายคนนี้ให้ข้อมูลกับทีมข่าวเราว่า
ภาพอาหารกลางวันน่ะเป็นอย่างนั้นจริงครับพี่
เป็นอย่างที่เสนอข่าวถามว่ารสชาติเป็นยังไง
มันก็อร่อยใช้ได้นะครับ แต่มันน้อย อืม
น้องบอกแบบนี้ ทีนี้เราก็ต้องไปฟังความทางฝั่งของผู้อำนวยการโรงเรียนกันหน่อย
ว่าจะชี้แจงเรื่องนี้ว่าอย่างไรเพราะหลายคนก็พูดกันโอ้โหถกกันสนั่น
พอนะคะนายอาริยะวัดไทยสงฆ์ค่ะออกมาชี้แจงว่า
การดำเนินงานอาหารกลางวันของโรงเรียนเขาดำเนินการตามแนวทางของกระทรวงศึกษาธิการอย่างเคร่งครัด
หากอาหารไม่เพียงพอจริงๆนักเรียนสามารถที่จะมาตักเพิ่มได้
ทีนี้โรงเรียนบอกแบบนี้เนี่ยโรงเรียนไม่ได้เป็นโรงเรียนที่มีขนาดใหญ่มาก
การจัดรูปแบบการให้บริการจุดรับประทานอาหารมันอาจจะไม่เพียงพอ
ก็เลยมีการให้คือทั้งคนทำอาหารทั้งเชฟทั้งเจ้าหน้าที่
มีการเอาอาหารเนี่ยขึ้นไปให้น้องๆเนี่ยถึงที่ชั้นเรียนแล้วให้ตักกัน
ซึ่งเอาจริงเด็กคนไหนที่กินไม่พอก็สามารถไปตักเพิ่มได้
เพราะเขาก็บอกว่าโรงเรียนมันไม่ได้มีโรงอาหารขนาดใหญ่
รองรับนักเรียนได้ตั้ง หนึ่งพันหกร้อย กว่าคนน่ะนะ
ก็เลยส่งอาหารขึ้นไปถึงชั้นเรียน
ครูประจำชั้นกับนักเรียนก็จะตักกินกันเอง
ที่ผ่านมาไม่มีปัญหาแต่เป็นไปได้ไหม
ภาพนี้เหมือนเด็กอาจจะนึกสนุกหรือเปล่า
ตักอาหารน้อยแล้วไปโพสต์ลงโซเชียล

ก็เลยกลายเป็นผลลบกับโรงเรียนไปซะอย่างนั้น

เออทีนี้ทางด้านของผอยังบอกนะคะ

จะจัดการดูแลในเรื่องของจุดที่จะให้น้อง
เด็กนักเรียนมารับอาหารให้มันเพียงพอ
แล้วก็ควบคุมเรื่องของการตักอาหารสำหรับเด็กด้วย
ไม่ว่าจะเป็นการควบคุมครูประจำชั้นครูเวรต่าง

เพื่อที่นักเรียนจะได้กินอิ่มเพียงพอ
ทีมข่าวก็เลยพูดคุยไปถามที่สำนักงาน
เขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา

ก็ได้รับการชี้แจงว่าเดี๋ยวเรื่องนี้ต้องมีการตรวจสอบ
อยู่ระหว่างตรวจสอบข้อเท็จจริงค่ะ
โอ้โหถ้าโรงเรียนของท่านผอมีนักเรียนพันกว่าคนเนี่ย

แต่ถ้าสมมุติว่าคิดแค่คนเดียว
ผมตียี่สิบบาท ตอนนี้เขายี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองบาทใช่ไหม อ่า
เมื่อวานรู้สึกคอลโมเพิ่งปรับให้อีกบาทหนึ่ง

แต่ถ้าหลายคนรวมกันยี่สิบ ยี่สิบ ยี่สิบ
ทำของหม้อแกงมันต้องได้ของเยอะนะ

ถ้าปกติมันเป็นอย่างนี้นะ นะฮะยังไงก็ดูแลครับ ครับ
ทั้งหมดคืออนาคตของชาตินะ ใช่